เชื่อเรื่องตายแล้วฟื้นไหมคะ
หลังๆเนี่ยหลายหลายเคสแล้วนะ

ครั้งแล้วนะที่มีคนตายแล้วฟื้นเนี่ย

อีกแล้วค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของ
หรือว่าจ่าโสนะคะจ่าโสอายุหกสิบสี่ค่ะ
เป็นอดีตนายทหารมณฑนฐานบกที่สิบหกที่ราชบุรี
ทางครอบครัวบอกว่านี่แหละคือเรื่องราวของตายแล้วฟื้น
แล้วเขาฟื้นขึ้นมาตอนเขาตายเขาเห็นอะไรเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังหมดเลยนะ อ่า
นางหงทัพเดโชกิจอายุหกสิบ
นางสาวจิราพัฒน์ทัพเดโชกิจอายุสามสิบห้าคือภรรยาและลูกสาวนะคะ
ยืนยันว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเรื่องตายแล้วฟื้นมีจริง
เรานี่ส่งคุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปคุยกับจ่าโส
จาโสเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอาทิตย์ที่หกตุลาคม
ตอนเช้าค่ะ ประมาณสักเก้าโมงเช้าไปออกกำลังกาย
ด้วยวิธีการเนี้ยวิ่งที่ลู่ลู่นี้เลยค่ะ แล้วก็ไปขุดดินที่ท่อระบายน้ำหลังบ้าน
ขุดไปได้สองครั้งหน้ามืด แล้วก็ตะโกนเรียกภรรยาว่าจะเป็นลม อืม
ขอน้ำหน่อยแล้วก็ไปนั่งตรงบันไดหลังบ้าน แล้วหมดสติเลย
จาโสบอกว่าภาพตัดไปตั้งแต่ตรงนั้นเลยอะคือหมด สติอยู่ตรงบันไดอ้าว
จาโสบอกว่าตอนที่วูบหมดสติเห็นภาพตัวเองนี่ลอยแบบนี้เลย
ลอยเลยอะ ลอยเคลื่อนไปอยู่อีกโลกนึงอะค่ะ อุ้ยลอยมาใกล้ เราด้วยค่ะ ที่นี่คือที่ไหน คะเนี่ย
แล้วจาโสบอกว่าสวยมากคือเห็นแบบนี้นี่เราทำภาพตามที่จาโสเล่าเลยนะ
คือเป็นสีเขียวเห็นโดยรอบๆเป็นสีเขียวเหรอคะ เขียวมรกต
อ๋อ ต้นไม้เต็มไปหมด แล้วก็มีปากถ้ำอะค่ะ ถ้ำเนี้ยเป็นสีมรกตส่องแสงสว่างวิบวับวิบวับ
คือสวยมากอะ จาโสบอกว่าร่างของเขาอะค่อยๆลอยเข้าไปในถ้ำ
กำลังจะเข้าไปในถ้ำแล้ว ได้ยินเสียงหลาน ได้ยินเสียงภรรยาเรียกชื่อ
เลยหลุดจากภวังค์ในภาพครั้งแรก แล้วมาเห็นภาพอีกครั้งคราวนี้ ค่ะ
เป็นภาพสว่างสดใสค่ะ เห็นข้างหลังของแม่ชีที่นับถือกำลังเดินจงกรมอยู่
จาโสบอกว่าก็ค่อยๆลอยตามแม่ชีที่เดินจงกรมอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วสักพักได้ยินเสียงอีกแล้ว ได้ยินเสียงภรรยา ได้ยินเสียงลูกเรียกชื่อ อ๋อ
ก็เลยสะดุ้งรู้สึกตัวอีกทีคือสี่โมงเย็นในวันเดียวกันนะคะ
จาโสบอกว่าเป็นคนชอบถือศีลปฏิบัติธรรมนะก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอานิสงส์จากการทำดี
ก็เลยฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนอื่นๆด้วย

คือตัวตัวผมไม่รู้ แต่รู้ว่าเราจิตเราไปอย่างนั้น
แต่ผมไม่รู้ว่าเราเนี่ยตายไปแล้วแล้วฟื้นแต่ทุกคนบอกว่า ตายไปแล้ว
คือตัวเองจะไม่รู้อะไรรู้แต่ว่าไปเห็นในเหตุการณ์สองจุดนี้
ผมจะเป็นคนนั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วนั่งสมาธิด้วย
ก็นั่งสมาธิก็วันหนึ่งก็อย่างน้อยชั่วโมง
แล้วก็ผมเชื่อเรื่องนี้ เรื่องการทำดีปฏิบัติ สวดมนต์ไหว้พระ
มาเตือนให้เราได้ไปเห็นไปรับรู้
แล้วก็ให้มาบอกกับผู้คนแบบนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะ
ผมคือคิดแล้วทำไมผมต้องไปเจอแบบนั้น
อันนี้ไปเจอในลักษณะอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่าดีนะ
ที่เราไปเห็นสิ่งดีๆไปเห็นแม่ชีอย่างเงี้ย สีขาว
ทีนี้ไปถามลูกสาวหน่อยนะคะ ลูกสาวจ่าโสเล่าบอกว่า
สภาพของพ่อวันนั้นที่เธอจำได้เนี่ยนะ อาการไม่ดีเลยค่ะ
ผ่านไปกว่าครึ่งวันเธอเห็นพ่อเห็นหมอเนี่ยเข้ามาปั๊มหัวใจพ่อหลายครั้ง
แต่พ่อคือนอนนิ่งไม่ตอบสนองอะไรเลย
เธอตัดสินใจ ไปไหว้ขอพรกับหลวงพ่อโสธรที่ประดิษฐานอยู่หน้าโรงพยาบาล
อธิษฐานเลยตั้งจิตบอกว่าขอให้พ่อหายเป็นปกติ
ส่วนตัวเธอบอกว่าที่พ่อฟื้นขึ้นมาได้น่าจะเป็นเพราะว่า

แม่ก็บอกว่ารู้สึกตัวแล้ว
แต่ว่าขยับไม่ได้ครึ่งซีก
ที่เราบูชาเรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะไรด้วยอะค่ะ

เราแบบน่าจะคิดดีทำดีด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ค่ะ
เหมือนทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เห็นในในพวังว่าเป็นแม่ชีที่นับถือค่ะ
ไปเลยค่ะที่วัดเขาช้างมงคลวนาราม

แม่ชีที่จ่าโสนับถือแล้วก็เห็นภาพในภวังค์
แต่ว่าแม่ชีบอกว่าไม่อยากเปิดเผยตัวตนเออขออยู่อย่างสงบ
แต่ก็ยินดีที่จะพูดคุยนะคะ ซึ่งคุณสุดปรีดาก็พยายามสอบถามแม่ชีว่า
เล่าเรื่องจาโสให้ฟังเนี่ยว่าจาโสเนี่ยเหมือนตายแล้วได้ฟื้น
ในทางธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าแม่ชีบอกว่าถ้าตามความเข้าใจของชาวบ้านเนี่ย
ก็จะเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ว่าตายแล้วฟื้นใช่ไหมแต่ถ้าในทางธรรมมันเป็นไปไม่ได้
คนเราถ้าตายคือตายเลยไม่มีใครจะฟื้นคืนกลับขึ้นมาได้
แต่สำหรับกรณีของจ่าโสเนี่ยแม่ชีบอกว่าเหมือนเป็นการตายแค่ชั่วขณะแล้วจิตเนี่ยยังไม่ดับ
จิตที่ว่านี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถตรวจพบด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ได้
เมื่อจิตยังไม่ดับประกอบกับผลบุญที่ทำไว้ยังมีอยู่จ่าโสถึงได้ฟื้นคืนกลับมาค่ะ
มันไม่ตายจริง ไม่ตายจริง ก็จะเอาหมอว่าตายแล้วก็คือไม่ไม่ตายจริง แต่ชาวบ้านก็จะเข้าใจว่า
กับคุณคุณตรีอะฮะ จ้ะ นี่เขาไม่ได้ตายจริง อืมถ้าเขาตายจริงเขาไม่ฟื้นหรอก

จริง ถ้าตายจริงปั๊มมันไม่ขึ้นหรอก
หัวใจอะ ซ้ำยังไงก็ไม่ขึ้น คือถ้าตายจริงก็คือตายเลย ไม่มีฟื้นละ

ว่าสมัยเก่าอะที่สมัยก่อนคนโบราณเขา
พอตายเขาไม่ฉีดยาเห็นป่ะล่ะเขาเจ็บไว้สอง

ไปแล้วมันเข้ามาได้ อะเพราะ จิตดวงกลับมาได้

ดับไปแล้วจิตมันตัวจะแข็งไปเลยนะคนเราจะแข็งไปเลยเข้าไม่ได้แล้ว ถ้าก็จิต

ตายแล้วทุกอย่างมันเข้าไม่ได้แล้วกินยาเสร็จเลยสมัยก่อน